อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะตำรวจจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ได้เบาะแสมือปืนยิงยักษ์คลองเพลงห้าคาดว่าจะได้ตัวในวันถึงสองวันนี้แล้วนะคะ
ครับ ที่ห้องประชุมสภ.อุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
พลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ร่วมประชุมกับตำรวจในพื้นที่วางแนวทางสืบสวนติดตามคนร้ายก่อเหตุ
ยิงนายวรวิทย์โพสากาดสถานบันเทิงคลองเพลงห้าแล้วก็ร้านข้าวต้มโต้รุ่งหม่ำๆนะคะ
โดยก็มีการติดตามความคืบหน้าของหลักฐานจากกล้องวงจรปิดตลอดเส้นทางของผู้เสียชีวิต
ตั้งแต่ออกจากสถานบันเทิงคลองเพลงห้าเวลาเกือบสองนาฬิกา
แล้วก็วิ่งไปจนถึงจุดเกิดเหตุซึ่งใช้เวลาไม่นาน
แล้วก็ยังสามารถได้หลักฐานสำคัญนะคะเป็นรถยนต์ที่ประกบ
แล้วก็ติดตามนายวรวิทย์นำหน้ารถจักรยานยนต์
ต้องสงสัยว่าเป็นมือปืน
ซึ่งตำรวจก็ได้มีการแบ่งกำลังการติดตามเรื่องของพยานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ยังติดตามกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาส
ก่อนวันเกิดเหตุที่ผู้เสียชีวิตเข้าไปห้าม
แล้วเกิดการทะเลาะวิวาสกับผู้เสียชีวิตจนได้รับบาดเจ็บด้วย
คือตัวเองเป็นกาดใช่ไหมแล้วก็ตัวเองไปห้ามเขา

วัยรุ่นเนี่ยกลุ่มหนึ่งไม่พอใจการทำหน้าที่ของกาดนะครับ
โกรธแค้นตามประกบยิง

พลตำรวจตรีธนายุทธค่ะบอกว่าขณะนี้ตำรวจได้เบาะแสของผู้ต้องสงสัยแล้ว
ซึ่งเชื่อว่ามีสาเหตุมาจากการทะเลาวิวาสนี่แหละค่ะ

ซึ่งผู้ตายก็เข้าไปห้ามเกิดการชกต่อยจนมีการท้าทายขึ้น
ซึ่งก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
นอกจากนี้หลักฐานสำคัญคือภาพของรถยนต์แล้วก็รูปภัณฑ์คนร้าย
คาดว่าจะอยู่ในกลุ่มของกลุ่มวัยรุ่นที่เคยก่อเหตุทะเลาวิวาส
โดยก็เชื่อว่าการสังหารครั้งนี้มีการทำงานกันเป็นทีมค่ะ
เมื่อดูจากกล้องแล้วมีการชี้เป้าหมายโดยรถยนต์นำทาง
แล้วก็เป็นรถมือปืนที่ถูกตำรวจจับตา
เคยมีเรื่องมาก่อนในพื้นที่ใกล้เคียง
จึงขอเวลารวบรวมหลักฐานเชื่อว่าจะได้ตัวผู้ก่อเหตุ
ในวันสองวันนี้นะคะ